แต่ถ้าคุณเมื่อยจะพาคุณผู้ชมไปที่นี่คุณไปเชียงใหม่ไปนวด
วิธีการนวดที่เชียงใหม่นี่นะก็ไม่ได้นวดธรรมดา

เพราะเป็นการนวดแบบใช้เท้าเนี่ยย่ำลงไปในไฟแล้วก็มาเหยียบมานวดที่ร่างกายของเรา

ไปดูกันดีกว่าว่าวิธีนี้จะช่วยใครเมื่อยได้ขนาดไหน

ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่นี้ค่ะก็คือการย่ำขานวดแผนโบราณล้านนา

เป็นการนวดที่ใช้เท้านะคะ

ย่ำขังที่ตั้งไฟร้อนนี่เอาแบบนี้เนี่ยไปชุบน้ำนิดนึง
แล้วก็มาอังมาเหยียบที่เตาไฟแบบนี้ค่ะแล้วก็มารีดที่หน้าแข้งรีดที่ขา
รีดตามส่วนต่างของร่างกายนะคะ

ก็คือหมอนวดเนี่ยใช้เท้าชุบน้ำมันไพรเป็นน้ำมันที่ผสมกับสมุนไพรต่างค่ะ
นำไปไปย่างมาไปย่ำไปย่ำไปย่ำ

ย่างเท้าบนไฟแล้วก็เอามาย่ำที่ตัวเราถูกไหมคะ

คือไปย่ำบนขางหรือที่เขาเรียกว่าใบคันไถนา
ที่ตั้งเอาไว้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยค่ะเป็นใบคันไถนาเวลาไถนาจะมีใบแบบนี้ค่ะ
เวลาที่แบบว่าไถไปเรื่อยไฟก็ลุกขึ้นมาแบบนี้ล่ะ
มันก็จะร้อนนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่เขาเชี่ยวชาญชำนาญแล้ว

เขาก็ทำได้คล่องแคล่วชำนาญ
คนที่ไปนวดแบบนี้นะเขาว่ากันว่าจะผ่อนคลาย
เป็นการนวดที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างได้
เป็นวิธีนวดแบบแผนโบราณพื้นบ้านล้านนาแบบนึง
ซึ่งสำหรับคนที่จะนวดเนี่ยนะไม่ใช่ว่าใครจะทำได้คุณ
นอกจากร่ำเรียนมาต้องทำพิธีด้วย
เหมือนต้องบูชาครัวอะไรกันด้วยนะคะ
โดยนายนัทพลเตจ๊ะหรือว่าพ่อครูคำ
หมอนวดแผนโบราณบอกว่าการเรียนการย่ำขางนั้นนะคะ
จะต้องมีครูบาอาจารย์สั่งสอน
มีคาถากำกับเพื่อให้คนนวดเนี่ยไม่ร้อนเท้า

เพราะว่าเวลานำเท้าไปจุ่มน้ำมันมาย่างบนเหล็กขางที่ร้อน
โอ้อย่างที่เห็นแหละไฟลุกไหม้ขนาดนี้มันต้องร้อน
แล้วนี่มีแบบการประคบด้วยนะคะ

ประคบมีการตอกเส้นด้วย
เป็นวิธีการนวดแบบล้านนาทำทุกกระบวนการนะคะ
เพื่อที่จะทำให้อาการเจ็บปวดต่างคลายลงไปได้
เป็นอีกวิธีการหนึ่งคุณผู้ชมของชาวล้านนาเขานะ
ใครที่อยากจะลองพิสูจน์ดูโดยเฉพาะคนที่ชอบนวดนะ
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งด้วยเหมือนกัน
ก็ถ้าเมื่อยขาก็ให้เขานวดอยู่ที่ตรงขา
เอาฝาเท้ารูปตรงขาไป
แต่ถ้าปวดหลัง แขนแขน
แขนก็ได้ แขนก็ลูบที่แขนนวดที่แขน แต่ถ้าปวดปวดหลัง เออ ย่ำแล้วก็ย่ำแขนไป เอาเท้า อังไฟแล้วก็ย่ำหลัง แล้วถ้าผมปวดหน้า
เอาเท้าทาบหน้าเลยค่ะ แล้วก็ย่ำย่ำย่ำ อังไฟด้วย

เอาเท้าลงมา ป้าบ ป้าบป้าบ หน้าคุณจะใสเลย ลอกออกมาเป็นแผ่น แต่คุณดู สีหน้า ของพี่ที่ นวดอยู่เขาดูผ่อนคลาย ลุกขึ้น มายิ้ม เออสบายใจอุ่นๆอุ่นๆหน่อย ผ่อนคลายมันจะทำให้เส้นเราเนี่ยยืดแบบว่า ไม่ ตึงจนเกินไพอดีเลย ดีไหม ลองดูไหมโอ้ ไม่ ปวดแล้ว หายหายปวดแล้ว ไม่ปวดหน้าแล้ว คุณก็หาที่ปวดนะ สบาย เออ อืม ครับ ค่ะมันจะร้อน ๆ หน่อย เนาะอืม อือๆๆอืม ค่ะ ปอะไรแบบนี้นะคะครับ